การเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยนะ
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศแล้ว
เดี๋ยวต้นเดือนมีนาจะยุบสภา

และทุกอย่างจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ของกรกต.
แต่ตอนนี้หลายคนมองข้ามช็อตแล้วว่า
เอ๊ะใครจะเป็นรัฐบาล

ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
จ๊ะ แล้วผมก็ได้แจ้งในที่ประชุมไปแล้วว่า
ในปัจจุบันก็กำหนดไว้ตามที่ทางใครอะ
กกตได้ได้
ประกาศไว้คือวันที่เจ็ดพฤษภามั้งใช่ไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เวลากรอบเวลา

เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งให้เรียบร้อยนะ
ก็ผมก็จะยุบของผมอะก็ประมาณประมาณนั้นแหละ
ก็บอกแล้วว่าเดือนมีนาก็มีนาสิ
ให้เวลาให้ทันกับพฤษภาให้มันสอดคล้องกัน

ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะประกาศยุบสภาต้นเดือนมีนาคมนี้
และถ้าหากการเลือกตั้งเป็นไปตามไทม์ไลน์

นั่นหมายความว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้น
ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม
นับจากวันนี้เหลือเวลาอีกสองเดือนสิบสามวัน
เป็นช่วงเวลาที่กรกตต้องทำกฎหมาย
ทำกรอบกติกาให้เรียบร้อย
และหลังจากที่ลุงตู่ส่งสัญญาณยุบสภาออกมา
ดูเหมือนว่าพักที่มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว

เพราะนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักถึงกับเอ่ยปาก

นายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัศน์
และนายอภิษฎเวชาชีวะให้มาลงสอสอบัญชีรายชื่อ

เพราะสถานการณ์ของพักน่าเป็นห่วงไม่
น้อยเลยต้องขอร้องอดีตหัวหน้าพรรคบางคนให้กลับมาช่วยเพื่อให้ได้รับเสียงสนับสนุนมากขึ้น
เมื่อลุงตู่ส่งสัญญาณมาเช่นนี้การมองข้ามช็อตถึงการจับคั่วเพื่อตั้งรัฐบาลก็ตามมาติดติด
ซึ่งฝั่งประชาธิปไตยบางพรรคก็เริ่มมีท่าทีอรุ่มอร่วยมากขึ้นโดยแบะท่าว่า
หากฝั่งประชาธิปไตยชนะและต้องดึงฝั่งเผด็จการอย่างพรรคพลังประชารัฐมาร่วมตั้งรัฐบาลด้วย
ก็ไม่รังเกียจเพราะลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ไม่ใช่สารตั้งต้นของการทำรัฐประหาร

ให้มาช่วยงานหลังยึดอำนาจสำเร็จเท่านั้น ใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เป็นตัวหลัก นะเป็นตัวเผด็จการที่แท้จริงที่ยึดอำนาจแล้วก็ไปชวนพี่ๆเขามาช่วย นะสองคนนั้นก็ถือว่าเอามาช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะต่อต้าน
ตัวหลักๆเนี่ยแหละคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องพูดกันหรอก ล่อให้ตายไปข้างหนึ่งนะครับส่วนประวิตรเนี่ยเมื่อไม่ใช่ตัวหลัก
ก็คิดว่า ถ้าเผื่อจะร่วมกันก็ร่วมได้
เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ

ถ้าประยุทธ์เป็นรัฐบาลผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน

ก้าวไกลพลังประชารัฐอะไรอย่างเงี้ยนะ

เป็นอีกครั้งที่ต้องย้ำว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้

จึงไม่แปลกใจหากหลังการเลือกตั้ง
จะมีการผสมร่างตั้งรัฐบาลสูตรพิเศษขึ้นมา
เพราะการเมืองแบบไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ขอแค่ให้ได้อำนาจมาครอบครองเป็นพอ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน